พระพุทธอิสระพร้อมกับทนายความนะครับได้เข้าไปให้ปากคำ
แจ้งจับในความผิดฐานหมินประมาทพระธรรมชโย
ก็ระบุนะครับว่าได้รับสำนวนคดีพระธรรมชโย
พร้อมกับเตรียมที่จะพิจารณาสั่งฟ้องหรือไม่
ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ

พนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษ

พร้อมผู้ต้องหาที่สาม
นี่คือคำยืนยันจากเรือโทสมนึกเสียงกล้องโฆษก
สำนักงานอายการสูงสุดที่กล่าวต่อสื่อมวลชน
หลังสำนักงานอายการสูงสุดพร้อมสำนักงานคดีพิเศษ
ได้รับสำนวนคดีจากพันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุล
ผู้บัญชาการสำนักคดีการเงินการธนาคาร
ที่เป็นผู้เดินทางมายื่นสำนวนจำนวน สามสิบสอง แฟ้ม

จากกรณีพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย

คดีที่นายสุประชัยศรีสุภาอักษรกับพวก
สมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงิน

เรือโทสมนึกเปิดเผยเพิ่มเติมว่า
สำนักงานคดีพิเศษได้รับสำนวนคดี

และในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้า

ได้ทำการนัดผู้ต้องหาที่สามและที่สี่มารายงานตัว
และรับทราบคำสั่งพนักงานอายการ
ซึ่งในวันนั้นจะมีความชัดเจนว่า
อายการจะพิจารณาสอบเพิ่ม
สั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องผู้ต้องหาทั้งห้าคนหรือไม่ ท่านอัยการสูงสุด ร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริ
พาน ท่านอัยการสูงสุด ได้รับทราบการส่งสำนวนคดีนี้แล้วจากการรายงานของ ท่าน คณะทำงานสำนักงานคดีพิเศษรวมทั้งท่าน รอง ชาติพงษ์จิรพันธ์นะครับ
ท่านได้กำชับให้พนักงานอัยการผู้รับผิดชอบ

สำนวนคดีนี้โดยรวดเร็ว

และให้ความเป็นธรรม

โดยยึดข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเป็นสำคัญ
ซึ่งการนำสำนวนมามอบให้กับสำนักงานอัยการสูง
ในครั้งนี้ไม่ปรากฏตัวของพระธรรมชโย
ที่จะต้องมารายงานตัวและรับทราบข้อกล่าวหา

ก็ยังคงดำเนินต่อไปตามกำหนดการของ ดี เอส ไอ

เสร็จสิ้นกระบวนการและรอเพียงผลการพิจารณา

ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้เท่านั้น
ขณะที่นายชาติพงศ์จิรพันธุรองอธิบดี
อายการสำนักงานคดีพิเศษย้ำว่า

เพื่อเป็นการพิจารณาว่ามีหลักฐานเพียงพอ
ที่จะสั่งฟ้องผู้ต้องหาได้หรือไม่
ซึ่งการสั่งฟ้องจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเสียก่อน
พร้อมตั้งคณะทำงานเพื่อตรวจพิจารณาสำนวนคดีดังกล่าวโดยเฉพาะ
เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและยุติธรรม
แต่ว่าขณะนี้ การที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษคือคือทาง

จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาซะก่อน
ตราบใดที่ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาก็ยังฟ้องไม่ได้
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้ไปแค่เป็นว่าเห็นควรสั่งฟ้องและสั่งให้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ส่วนขั้นตอนในการแจ้งข้อเก่าหาขั้นตอนในการได้ตัวมา
เขาจะพิจารณาหาทางของเขาเอง

ไม่ได้ตัวมาแจ้งข้อกล่าวหานะครับต้องเข้าใจต้องแยกกันนะว่านอกจากสงสัยพนักงานอัยการเหมือนกันแต่ว่าขั้นตอนการทำงานมันคนละขั้น
ได้เข้าให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหา
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี

แจ้งความดำเนินคดีฐานหมินประมาทพระธรรมชโย
และความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์

ยังได้ยื่นเอาผิดพระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี

ไม่เรียกพระธรรมชโยเข้ามาไต่สวน
ถือว่าเป็นความบกพร่องต่อหน้าที่
และละเมิดจริยาพระสังขาธิการ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน